เป็นเรื่องที่ครอบครัวนี้เขาเชื่อว่าต้นโพอาถรรพ์
ทีนี้ครอบครัวไปตัดต้นโพจนทำให้เกิดอาถรรพ์ขึ้น
ยายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วหนึ่ง
ทีนี้มาถึงคิวแม่ของเธอนะฮะที่มีอาการแบบว่าชักเกร็งตาตั้ง
พูดจาไม่รู้เรื่องมีอาการหนักมากเหมือนผีเข้าผีสิง
เมื่อวานเรานำเสนอเรื่องนี้แล้วและทีนี้ติดต่อหมอปลาไป
หมอปลาบอกว่าอาการของคุณป้าท่านนี้หนักแล้ว
ต้องรีบไปช่วยท้ายที่สุดเมื่อวานช่วงเย็น
โพลเพลหมอปลาไปช่วยแตะตัวคุณป้าได้ไม่ถึงหนึ่งนาที
คุณป้าเสียชีวิตคาตาหมอปลาเลย
เหมือนกับรอรอให้หมอปลามาหาแล้วหลังจากนั้นก็เสียชีวิตเลย
คุณผู้ชมดูจังหวะนี้กันหน่อยนะฮะ
ปกติผมจะใส่ชุดขาว เสื้อขาวใช่ไหม แต่น้อยเคสที่จะใส่เสื้อดำ ใช่ แม่แม่ไปแล้วนะ ครับ ค่ะ ไปแล้วครับหมอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห
คือตอนแรกยังหายใจรวยรินอยู่นะ

แล้วทำใจได้นะทำใจได้นะแล้วก็
แล้วหลังจากนั้นแป๊บเดียวจนหมอปลาบอกว่าไปแล้ว

คือครอบครัวนี้เขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นอาถรรพ์
ที่มีการไปตัดต้นโพต้นใหญ่
ตัวลูกสาวของผู้ตายบอกว่าก่อนหน้านี้
คุณแม่ก็คือคุณแม่สำเนียงขาวเงินอายุห้าสิบห้าปี

แล้วก็เสียชีวิตต่อหน้าต่อตาหมอปลา
แล้วก็ต่อหน้าต่อตาลูกสาวเนี่ยนะฮะ
คุณแม่ไปตัดต้นโพหน้าบ้าน
หลังจากนั้นแม่มีอาการตัวสั่นตาเหลือก
พอหลังหกโมงเย็นพระอาทิตย์ตกดิน

เหมือนคนเจ็บปวดทรมานมานานเกือบสามเดือน
ร่างกายก็สู้ผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก
ทำท่าจะเสียชีวิตมาแล้วสองครั้งนะครับ

ขอให้หมอปลาช่วยเหลือหน่อย
หมอปลาเมื่อวานก็มาในช่วงโพลเพลเหมือนกัน

แต่หมอปลาที่เคยให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐบอกว่า

ก็รู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้อาการหนัก

แล้วก็หมอปลาบอกว่าให้ลูกหลานทำใจ

อาจจะอยู่ได้ไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมง

ว่าจะเสียชีวิตภายในไม่ถึงหนึ่งนาทีที่หมอปลามาดู

เมื่อพูดคุยทำความเข้าใจกับลูกหลานแล้วนะฮะ
คราวนี้หมอปลาก็ไปที่ต่อต้นโพที่เป็นปัญหาเนี่ยนะครับ

โดยให้เสียเปียนะโปรยเงินจำนวน๑๐๘บาท
จากนั้นก็เข้าไปรื้อแล้วก็ทุบสารที่อยู่หน้าต้นโพ
จุดไฟเผาทั้งต่อต้นโพแล้วก็สารไปพร้อมกัน
ตอนที่หมอปลาเปิดพิธีคือรื้อสารก่อน
ดึงรื้อแบบนี้เดี๋ยวก็มีการทุบ
แล้วก็หลังจากนั้นจุดไฟเผาทั้งศาลทั้งต่อต้นโพตรงนี้เลยนะครับ
เสร็จแล้วหมอปลาก็ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ
จุดทูบสิบหกดอกเทียนสองเล่มปักไว้ที่พื้น
ทำน้ำมนต์สำหรับประพรมซากต้นโพแล้วก็สารเมื่อไฟดับแล้ว
แล้วก็นำสายสินไปผูกข้อมือของนางสำเนียงแล้วก็สวดทำพิธี
คุณผู้ชมฮะค่อยเป็นขั้นเป็นตอนที่หมอปลา

แล้วก็นอกจากทำพิธีตรงต้นโพตรงศาลแล้ว
ก็ไปทำพิธีตรงร่างของนางสำเนียงด้วยนะครับ
ทีนี้หลังจากที่นำน้ำอบน้ำมนต์
และข้าวตอกดอกไม้ที่ผ่านการทำพิธีมาจากที่เพชรชบุรี
ให้กับลูกสาวของนางสำเนียง
ให้เอาไปปะพรมแล้วก็เอาไปโปรยรอบบ้าน

แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือพิธีศพนางสำเนียงอีกจำนวนหนึ่งนะครับ

บอกว่าหลังจากนี้จะไม่มีใครตายจากอาการประหลาด

เพราะได้ทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณ
ที่ต่อต้นโพไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะฮะ

ตั้งแต่ดูคลิปหมอปลารู้ตั้งแต่แรกเลยว่ามันไม่ใช่เขาแน่นอน
มันไม่ใช่เขาและที่สำคัญเราไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้แล้ว
เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องการให้เขาทรมานต่อไป
ถามว่าวันนี้ถ้าเรายังไม่มาเนี่ยเขาอาจจะทรมานอีกกี่วันเราก็ไม่รู้
หมอปลาแล้วจากเนี้ยวิญญาณวิญญาณที่อยู่ที่ต้นโพ
เนี่ยมันจะไปอยู่กับหมอปลาแล้วจะไปไปเกิด

ผมก็มีหน้าที่ ประพฤติปฏิบัติดี
เพื่ออุทิศบุญตรงนี้ให้กับเหล่าสัมภเวษีตรงนี้

ก็ถือว่าหมอปลาไปทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะ